พูดถึงเรื่องของอาหารเนี่ยก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
หน้าร้อนแบบนี้หลายคนคิดถึงอาหารหลากหลายเมนูมากนะ
เพราะว่าหน้าร้อนในประเทศไทยคือเราต้องทานอะไรที่มันดับร้อนคลายร้อน
มันก็มีหลากหลายเมนูที่เป็นอาหารไทยแล้วก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะ
ว่ามันอร่อยแล้วก็เป็นอาหารไทยสำหรับหน้าร้อน
มีเมนูอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
เริ่มกันที่เมนูนี้ข้าวแช่
เมนูแรกนี่เป็นอาหารชาววังเลยต้นตำรับเลยนะคะ
ก็คืออากาศร้อนแบบนี้เราต้องไปทานข้าวแช่
เมนูนี้ชิมรสความอร่อยกันแบบสวยคุณ
กินแบบสวยนะ ยิ่งเครื่องแน่นหลากหลาย
ชนิดเนี่ยยิ่งอร่อยค่ะโดยทั่วไปนะคะ
เครื่องของข้าวแช่มันก็จะมีแบบนี้คุณ
มีลูกกะปิทอดแล้วก็มีพริกหยวกสอดไส้
หมูแล้วก็กุ้งที่เขาโรยฝอย

หัวหอมสอดไส้ปลาแห้งปลาช่อนผัดหวาน
หมูสับปลากุเลาแห้งปลากุเลาเค็มอะไรต่างแบบนี้ค่ะ
บางร้านเขาก็จะเพิ่มปลายี่สกผัดหวานเข้าไปด้วยนะคะ
ทานคู่กับข้าวสวยที่เขาหุงมาแบบเพื่อจะเป็นข้าวแช่
แล้วก็ลอยด้วยดอกน้ำดอกมะลิใส่น้ำ
ร้านเนี่ยสูตรการทำ ก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละที่ก็มีต้นตำรับมีแบบฉบับที่แตกต่างกันออกไป
พลิกแพลงดัดแปลงกันเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นเมนูที่หอมเย็นชื่นใจ
แล้วก็คลายร้อนได้ดีทีเดียวดิฉันชอบทานมาก

เอาล่ะยังไม่หมดมีอีกต่อด้วยเมนูอันนี้คุณชนะน่าจะชอบ

ขนมจีนซาวน้ำนี่เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่หากินในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ได้
เพราะว่ามันจะเป็นรสชาติที่แบบอมเปรี้ยวอมหวานจากทั้งมะนาวสับปะรดอะไรแบบนี้
แล้วพอทานแล้วมันจะแบบเย็นชื่นใจมันชื่นใจมันสดชื่น
แล้วก็มีความหอมมันถูกต้องของกะทิกะทิ
ก็คือตัวขนมจีนเนี่ยเขาจะมีกะทิผสมอยู่แล้วก็สับปะรดแช่เย็น
มีขิงมีกระเทียมมีมะนาวมีพริกน้ำตาลกุ้งแห้งและน้ำปลา
ที่เขาก็เสิร์ฟมาแบบนี้พร้อมกับไข่ต้มเป็นเครื่องเคียง
โอ้โหน้ำลายไหลเลยคุณผ่านไปสองเมนูแล้วนะ

ถือว่ามาถึงเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของหน้าร้อนแบบนี้เลย

ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองคุณผู้ชม

ก่อนทานเนี่ยเราแนะนำว่าคุณควรจะนำมะม่วงสุกไปแช่เย็นเนอะ
ให้มันฉ่ำเวลาทานค่อยเอาออกมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ

เพราะว่าถ้าคุณเอาข้าวเหนียวไปแช่ข้าวเหนียวจะแข็ง

ใช่ค่ะก็คือให้ราดกะทิแล้วก็ทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วงเย็นฉ่ำแทน
รับรองสดชื่นฟินชื่นใจแน่นอน

ไหนก็พูดถึงเมนูมะม่วงแล้ว
ยังไม่หมดมาต่อกันที่เมนูมะม่วง
แต่ว่าอันนี้เอาใจแบบสาวเปรี้ยวหน่อยสายเปรี้ยว
น้ำปลาหวาน ถูกต้องค่ะมะม่วงน้ำปลาหวานดิฉันชอบเมนูนี้เพราะว่ามัน
เป็นมะม่วงดิบทานกับน้ำปลาหวานแบบแซ่บแบบเปรี้ยวแค่คิดนะน้ำลายแตกน้ำลายไหล
คุณเปรี้ยวเปรี้ยวปากขึ้นมาเลยล่ะ หน้าเบี้ยวเลยทีเดียว
น้ำปลาหวานบางทีก็จะเป็นกะปิหวานเอาแล้วแต่อันนี้มะม่วงเบาสุดยอดสุดยอดมาถึงเมนูอีกหนึ่ง
เมนูที่ฟังดูอาจจะแปลกนิดนึงนะยังไง

ว่าจะเป็นเมนูคาวหรือว่าหวานดี

มันคือเมนูปลาแห้งแตงโมคุณผู้ชม
เมนูนี้นะโอ้โหขึ้นชื่อลือชามาก
ว่าเป็นเมนูดับร้อนแบบฉบับโบราณแต่หาทานยากหน่อย
ทำจากเนื้อปลาช่อนแห้งโขลกละเอียดเลยค่ะ
แล้วก็ไปคั่วจนเหลืองหอมผสมกับหอมแดงเจียวน้ำตาลเกลือ
คลุกเขาให้เข้ากันแล้วก็โรยบนเนื้อแตงโมที่เราแช่เย็นชำ
โอ้โหคุณฟินมากมันแบบดับร้อนคลายร้อนลดอุณหภูมิในร่างกาย
แล้วก็เป็นของว่างที่เรียกน้ำย่อยได้ดีมากน่าลอง
บอกตรงผมไม่เคยทานนะแตงโมกับปลาแห้งแบบนี้
แต่ว่ามันเป็นเมนูยอดฮิตในช่วงหน้าร้อนนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมถ้าเคยทานก็ไลน์มาบอกกันได้นะว่าเป็นยังไง
มาถึงเมนูสุดท้ายที่นำมาแนะนำวันนี้มีชื่อว่าหมาห่อหมา

คือเมนูม้าฮ่อคุณผู้ชมเมนูนี้ชื่ออาจจะฟังดูแปลกหน่อย
แล้วก็หาทานยากด้วยเพราะว่าเป็นเมนูแบบอาหารว่างโบราณ
เป็นเมนูที่เขานิยมทำทานกันในช่วงหน้าร้อนมันทำให้สดชื่นคลายร้อน
ส่วนประกอบหลักก็คือด้านล่างจะเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว
อย่างเช่นพวกสับปะรดส้มเขียวหวานบ้างส้มโอส้มเช้ง
คือแล้วแต่อันนี้แต่เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ
ปลอกเปลือกปอกเปลือกออกแล้วก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้
แล้วมันจะให้รสชาติหวานชำสดชื่นอยู่แล้วใช่ไหม
ในส่วนของผลไม้นะแล้วไส้มันนะคะก็ทำมาจาก
น้ำปลาผัดให้แห้งแล้วก็เหนียวเลยคล้ายกับไส้ของข้าวเกลียบปากหม้อ
ประมาณนั้นคล้ายไส้สาคูอะ
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะวางลงไปบนชิ้นผลไม้แล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีพริกชี้ฟ้าแดง
ดิฉันลองทานมาแล้วเมนูนี้มาห่ออร่อยมากมันชื่นใจมันสดชื่น
นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเรียกน้ำย่อยให้คุณผู้ชมดูว่าอาหารเมนูในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ย
มันเป็นยังไงแต่ละเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่เราชื่นชอบทั้งนั้นเลยอย่างคุณชนะอย่างนี้อยากทานอะไร
อยากกินขนมจีนซาวน้ำเห็นแล้วอยากกินซาวน้ำ
น่าทานนะแล้วก็หาทานยากแล้วช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ที่ใครที่รู้ว่าที่ไหนมีขายอะไรอย่างนี้ส่งมาบอกนะคุณชนะเขาชอบทานมาก
ไม่ได้หาทานง่ายมันหาทานยากยากมากคุณผู้ชมนะข้าวแช่อย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าขั้นตอนวิธีการทำแต่ละอย่างมันยุ่งยากมันซับซ้อนกว่าจะทำออกมาได้แต่ละเมนู
ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูที่คลายร้อนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ